ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้

ครับ แองจี้ด้วยนะครับ สวัสดี
เจิ้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เป็นการรวมตัวเฉพาะกิจ หมายถึงตัวเอง
คือทั้งคู่ค่ะนะฮะพี่เหมียวนี่คือยืนพื้นอยู่แล้ว

เมื่อกี้ดูโทรถามคุณแม่คุณแม่อยู่ไหนแล้ว

ตั้งแต่ดินแดงยันนู่นเลยค่ะ
ดอนเมือง กำลังเดินทางมานะครับผม

ลองวีเอ็นไงนะฮะเดี๋ยว

ไม่สามารถจะพูดได้เพราะฉันรถไม่ติด เออมา

สวนเข้ามามาถึงเนี่ยเหรอห้าโมง

ถ้าช่วงเย็นนี่ก็คือการจราจรบอกเลยว่า

ครับผม

เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไลน์มาบวกบอกเองไหม
เรื่องความสวยงามของแอนจี้เนี่ย นาง ได้ค่ะงั้นพี่เหมียวเข้าข่าวแรกเลยนะคะ

นางเหมือนดอกไม้มีผีเสื้อมาเกาะ อ๋อเหรอ นี่มองหน้าตัวเองอย่างหลงไหล
ลอดเวลา ฉันไม่เข้าใจ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เดี๋ยวรอพี่มาร์คกลับมาแล้วปรึกษา กูหน้าใหญ่อะคุณแม่ ได้ค่ะ ที่บ้านมีกระจกเป็นเล็ก ๆ หรือว่าใหญ่ๆครับมีแต่
ล็กใช่ไหมเรื่องหน้าดูไม่ครบ นี่อยากฟังเรื่องผู้ต้องหาหนี

ที่ชุมพร ผู้ต้องหาสามคนใช่สามคนใช่ไหม

นั่นแหละเพราะ ว่ามี ผู้คุมคนเดียว ครับผม ฮะ
กรณีผู้ต้องหายาเสพติดสามราย

อายุ สามสิบเอ็ด ปีแหมกำลังชะกันเลยนะฮะ
นายธาราทิพย์เพิ่มลาบอายุ ยี่สิบหก ปี

นายกฤษฎาเกรดนุ้ยสามสิบหกปี
ขนาดนี้ได้ชิงรถควบคุม

นี่คุณดูสิไปกันดื้ออย่างนี้เลย

จะมีใครมาจับได้นั่นกิ้งโคโลเคเล่กัน

ปุ๊บ อีกคนนึงไปปิดประตู กดไว้หน้าประตูครับ พยายาม

ยังไงครับคนร้ายขึ้นรถแล้วนะฮะตอนนี้

ตรงนี้ครับขับออกมาเสร็จยังไงครับ
พังเลยฮะ แล้ว ก็เหยียบโอ้โหทับ เพื่อน
ทับเพื่อนตัวเองที่นอนอยู่

มันถึงขั้นนั้นแล้วอะ นะฮะ นี่นะ ถูกต้องครับ

ตอนนี้ล่าสุดเมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
กรมราชธรรมโดยพันธุ์ตำรวจเอก
ณรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรม
ก็เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุก็บิน

ขณะนี้ดำรงกำลังระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน

คนนั้นโดนคนแรกเลย อย่างไรก็ตามเชื่อว่ายังอยู่

เนื่องจากผู้ต้องหายังมีเครื่องพันธนาการหรือว่าถูกตรีตวนอยู่นั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วภูมิประเทศนั้นก็เป็นป่าเขาสูงชันล้อมรอบด้วยทะเลอีกชั้นหนึ่งอีก
ยืนยันว่าจะติดตามตัวมาให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

เจ้าหน้าที่พยายามกดดันผู้ต้องหาอย่างเรียกว่าทุกช่องทางอยู่
ระดมเจ้าหน้าที่กว่าเกือบห้าร้อยนายนะครับพี่เหมียว
มีแบบว่าสุนัขตำรวจเนี่ยนี่มียศนะจ๊ะเคนายเนี่ยเขามีนะ
และที่สำคัญคือเขาเนี่ยไปเจอบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยที่ ที่ว่ารู้สึกว่าเนี่ยอ่าผู้หลบหนีเนี่ยนักโทษเนี่ย น่าจะมา อ่าที่ว่า ที่นี่ในสวน
แล้วก็เหมือนกับมีการเอาเครื่องมือเนี่ย ตอกโซ่ตรวนแต่ตรวนไม่ออก นะครับผม ตอกตรวน ไม่ออก
เหมือนกับรู้นะรู้เส้นทางดีนะว่าตรงไหนจะมีอะไรใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่นะท่านท่านท่านอธิบดีเนี่ยท่านบอกว่ายอมรับว่าเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเนี่ยขาดแคลนเนี่ย

มีเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวที่พาผู้ต้องหาถึงสามคนไปศาลเนี่ยนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็กำชับเรือนจำทั่วประเทศซึ่งมีหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งให้เข้มงวดในการดูแลผู้ต้องหา
ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมสามแสนหกตอนนี้ที่เรามี โอ้โห

ปีงบประมาณเนี่ย รายรอบปีงบประมาณเนี่ยเหมือนเหมือนกับไม่ค่อยพออะ เออว่างั้นมี ครับ ผม
ผู้ต้องหาหลบหนีจากเรือนจำทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย ตามกลับไปได้ ยี่สิบเอ็ด โอ้ขาดหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะ ออกมาเยอะ เสียงเปลี่ยนสวัสดีครับ ก็ยี่สิบสองตามกลับ
ที่ว่าหายไปคาดว่าไปต่างประเทศแล้ว

บอกว่าช่องทางธรรมชาติช่องทางธรรมชาติเข้าใจ
ว่าไม่ต้องผ่านด่านแต่ถ้านี่คือช่องทางไม่ธรรมชาติเลย

นะฮะ อยู่ดีก็เปลี่ยน ก็มา
มากันแบบว่าสู้ตายมาก

ของมดดำก็ใช้น้ำมันตาเต่าครับผม

รถแบบมันไม่ขยับอยู่แล้วให้มอเตอร์

อ้าวเราไปที่ข่าวจากเพจเฟซบุ๊กนะครับ

ของการตรวจสอบเอกสารคะแนน
เป็นผลสอบของครูผู้ช่วย

ส่งเอกสารกลับไปให้ แต่ปรากฏว่า จ้ะ

ส่งวิธีที่แปลกแตกต่างออกไปยังไง

เพราะว่าใช้สแตมจากเซเว่นอีเลเว่นหรือร้านสะดวกซื้อ
แหมบุภเพสันนิวาสเลยนะนะเห็นไหมฮะ ครับผม

แตมบุภเพสันนิวาสเขาคงจะเห็นเซเว่นโปรโมทเยอะ
ก็เลยคิดว่าโอเคละนี่มันเป็นชำระ
แบบว่าภาษีอากรได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ก็เลยใช้สแตมเซเว่นในการส่งจดหมายไปเลย

คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้โพสต์ประกาศแจ้งข้อความ

อันนี้เป็นการขอความร่วมมือนะฮะ
เพื่อให้เข้าใจตรงกันกับการดำเนินการขอเอกสารว่า
น้องคะส่งเอกสารมาขอดูผลคะแนนสอบครู
แสดงว่าน้องจะต้องไปเป็นผลสอบครูผู้ช่วย

มาขอดูผลคะแนนสอบครูผู้ช่วย

หรือได้รับช้าไม่ทันใจ

จ่าหน้าซองพร้อมแนบธนานัทหรือเงินสดมา
จ่าหน้าซองแล้วติดสแตมเซเว่นอีเลเว่นนะฮะ
วันแอดมิตรต้องเจอกับอะไรบ้างเนี่ย
เนื่องด้วยปรายศนีย์ไม่ได้ดำเนินการคัดแยกให้
เพราะการส่งหนังสือส่วนราชการผ่านปรายศนีย์เนี่ย
แต่ละวันต้องยอมรับมันเยอะมาก
เราจะไปบังคับให้ใครทำตามใจเรามันไม่ได้หรอก
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังฝากทิ้งท้ายว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างมีหน้าที่หลัก
คือโอ้โหเจ้าหน้าที่ของขึ้นอะเอางานนี้เจ้าหน้าที่ของขึ้นจริง
เขาบอกเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างมีหน้าที่หลักแล้วก็งานอื่นที่ต้องสะสาง
หากทำตามเงื่อนไขครบถ้วนก็จะสามารถรับเอกสารได้อย่างรวดเร็ว
ทำให้ภาพดังกล่าวเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าภาพนี้มีคนแชร์กันมหาศาลเลยจริง
มันก็ไม่น่าเชื่อไง สแตมอเจ้านะสแตมแม่หญิงจันวาด นี่ก็ยังโชคดีนะฮะ
ถ้าเป็นสแตมโดเรมอนนี่ยุ่งเลยนะ นะครับนี่
แล้วมาดูเผินเหมือนประจำทางราชการ
ใช่เหมือน เหมือนอนุสาวรีย์อะไรอย่างนี้ นะที่
ที่เขาสะสมกันนะจริง เก้าบาทคุณแม่ถึงไหม นี่ไง กี่บาท

ถ้าสมมุติจะเอาจริงตามที่เขาบอกเนี่ยสามสิบสองบาท
สามสิบสองบาทไงนี่มันเก้าบาทเอง
ไม่แล้วเขาคิดยังไงใช้สแตมเซเว่นอีเลฟแล้วนี่คือจะไปขอผลสอบครู
ไม่เขาคิดว่ามันคงใช้ได้ตามปกติอะมด
เจ้าที่ทางไปรษณีย์กรมไปรษณีย์ออกมาอะไรอย่างเงี้ย

ซื้อของในเซเว่นแล้วได้มาต้องไม่นึกอะไรอย่างนั้น บ้าเหรอหมายถึงว่าคำว่าสแตมป์ก็เลย จริงเหรอ
ใช้กับทุกอย่าง แต่เขา แต่ก็แล้วแต่คน

วะต้องดีกว่านี้นะครับผมอะมาถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า

ขอผลสอบจริงด้วยเนาะ

งานมากกว่า อีกแล้ว ถ้าเกิดสมมุติแบบไปเล่นกับเขาเท่ากับนี่นะเพราะว่าเป็นชื่อตัวเองหลายอยู่ในคะแนนสอบถูกไหมคะ

ขึ้นมา ก็ว่ากันไป

ของเช้าต้องมีเรื่องสุขภาพ นี่ดีกว่าเมื่อกี้เห็นมดดำดื่ม

แต่ข่าวของผมนี่คือคุณพ่อฮะหัดให้ลูกน้อยดื่มเบียร์ครับ
เชียสนะลั่นซ้อมไว้ใครไม่ชอบก็เรื่องของคุณนะครับผม
คุณพ่อวัยรุ่นนะฮะเด็กชายอายุประมาณห้าขวบครับคุณผู้ชมครับ
ดื่มเบียร์กระป๋องโดยเป็นคลิปชายคนหนึ่งเนี่ย
นำเบียร์ให้ลูกของตนเองดื่มครับพร้อมกับนี่ฮะดูฮะ
นะครับพร้อมกับถ่ายคลิปนะเนี่ยมาแล้วครับลูกจับขวดแล้วตัวเล็กมาก
นะครับผม กินไม่ได้ของผม คนไทยด้วยใช่ไหม นี่นะฮะ คนไทยด้วย นะครับ ดื่มไหมฮะ แล้วไง กินเหรอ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
คืนนี้ขาประจำไม่เคยทิ้งกัน แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็เรื่องของคุณครับ แต่เด็กมันก็ชอบเลย
หลังจากนั้นเมื่อตรวจสอบย้อนหลังพบว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยมักจะให้ลูกดื่มเบียร์เป็นประจำฮะ
เด็กชายเกิดความเคยชินแล้วก็ร้องขอดื่มเบียร์จากกระป๋องอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง
ก็คือของพ่อเอง ถูกต้องนะฮะให้เด็กดื่มจนชิน เนี่ย ดีแล้วดีแล้ว
เด็กก็จะนอนหลับ ง่าย ขึ้นเหรอ รอเรียก ระเบิดเร็ว ระเบิด เร็ว ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเด็กติดไปแล้ว ตอนนี้
ก็เขาบอกว่าถ้าสมมุติดื่มเบียร์ได้ในระดับพอประมาณเนี่ย
โอเคแหละมันเป็นอันถ้ากินให้เป็นยานะ

พบว่ามีเพื่อนของคุณพ่อเนี่ยเป็นเข้ามาแสดงความคิดเห็นในลักษณะชื่นชมเป็นจำนวนมาก
ขัดแย้งกับสังคมส่วนใหญ่กับชื่นชมครับ
แย้งกับสังคมส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยต่อการกระทำนี้
เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอลจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเด็กในภายหลัง
พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ

ทราบว่าผู้เป็นพ่อทำธุรกิจร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง
อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีนะครับ

ก็คือหลายคนอาจจะเป็นคลิปที่น่ารัก
แต่ในขณะเดียวกันสังคมวงกว้างอาจจะบอกว่า
ทำไมให้พ่อให้พ่อแบบว่า

แต่คุณพ่ออาจจะมองแบบเป็นเรื่องสนุกในครอบครัว

ค่ะ นี่คุณแปลงร่างเป็นมนุษย์เสี่ยงซุนได้เลยนะ
แปลงร่างเป็นมนุษย์เสี่ยงซุน ไหนเธอยืนสิชุดเธอสวยมาก เธอใส่กางเกงอะไรของเธอ ใช่ขนน่ะโกนบ้าง ไม่ต้องยืน ต้องยืนจริงๆเหรอคะ
ลูก โอ้นี่ เหมือนนกยุงกินมาครึ่ง นี่เสื้อที่คุณแม่มดดำให้ค่ะ
เธอใส่กางเกงอะไร ดีค่ะ กางเกงพม่าเหรอ ใช่ค่ะ เป็น
นกยูงค่ะ อ่ากางเกงเป็นผ้าเป็นผ้า นกยูงนกยูง

ไทยเยอะมาก อ่านะคะ
นี่วันศุกร์แล้วกูจะออกทีวีให้พ่อแม่ดูอะบอก วันศุกร์แล้วนะคะพี่น้อง ภาษา
เหนือสิ สวัสดีเจ้า พี่น้องชาว

คุณแม่ก็เกิดความเครียดสะสมเพราะว่า

ต้องพี่มดดำให้แม่นสุดเลยค่ะ

หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงหรอกต้องถามพี่มดดำเองนะคะ
เดี๋ยววันนี้เขาบอกว่ามีการทำคลอดแบบฉุกเฉิน
อันนี้น่าจะเป็นไปได้หลังจากที่ข่าวใส่ไข่
ให้ไม่ถูกมาหลายเกือบเป็นปี
ไม่เคยใกล้เคียงเลย

บอกว่าถ้าสมมุติเด็กผู้หญิงคลอดมันจะต้องเป็นเลขอะไรแองจี้
ถ้าเป็นเล่นเด็กผู้หญิงต้องลบหนึ่ง

บอกว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะแม่นกว่า
ใช่เขาก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน
คืออันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาวันที่สิบสองเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนพรัชแล้วก็มูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
รับแจ้งว่ามีผู้หญิงปวดท้องใกล้คลอด
บนรถถนนบริเวณจุดพักรถพิเศษระหว่างหมายเลขเก้า
ทับช้างสองฝั่งมุ่งหน้าบางปะอินเนี่ยแหละตรงนี้แหละ
ในเขตสะพานสูงกรุงเทพเนี่ยก็รีบไปดูตรวจสอบ ฮะ
ทะเบียนรถนะแองจี้ พบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ลองฟังดีนะส่วนหัวเนี่ยหมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งหกศูนย์เจ็ดเยอะไปไหม

แต่ข้างข้างหน้ากับข้างหลังมันไม่เหมือนกัน ข้างหลังเนี่ยก็เป็นหนึ่งหกศูนย์แปด ครับ
เจ็ดศูนย์หนึ่งหกศูนย์แปด นะฮะจอดโดยมีนายสุประสิทธิ์เนี่ยสามสิบปีคนขับแล้วก็
ภรรยาของเขาเนี่ยตั้งท้องกับเจ็ดเดือนร้องเจ็บท้องใกล้คลอด
เจ้าหน้าที่ทำการคลอดแบบฉุกเฉินบนรถบรรทุกดังกล่าวเลยล่ะ
หลังจากที่คลอดปรากฏว่าเด็กเป็นผู้ชายฮะ อ้าว
เด็กเป็นผู้ชายสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างจากคลอดตอนเจ็ดเดือน
ก็ได้ทำหน้าที่แม่และเด็กเนี่ยส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามเนี่ยเขาบอกว่าตนกับภรรยาเนี่ยกำลังจะขับรถเนี่ย
พ่วงขนเฟอร์นิเจอร์จากแหลมชะบังไปส่งที่ลำพูน
แสดงว่าจะเดินทางขึ้นเหนือจะต้องบวกหนึ่ง
เดินทางขึ้นเหนือจะต้องบวกหนึ่งระหว่างนั้นเมียเจ็บท้อง

เชิญอาจารย์ต่อฮะ
เมียเจ็บท้องจึงจอดรถเนี่ยพักอยู่ดังกล่าว

ในขณะที่บรรดาคอหวยคุณคิดว่าเขาจะพลาดกันไหมล่ะ

เด็กคลอดบนรถพ่วงโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กผู้ชาย
เขาถือว่าให้โชคนะแองจี้นะ
ต่างเล็งเอาหนึ่งทะเบียนสามตัวท้าย

แปด นะ แล้วก็ยังมี เฉียบ ครับผม
เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง

ก็ลองดูกันแต่เขาบอกว่าต้องบวกหนึ่งล่ะ
ค่ะเพราะว่ารถที่ให้เลขนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ

ศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดเนี่ย อันนี้แม่นอันนี้ฉันว่าออก ก็ต้องมี
ต้องบวกด้วยนะบวกหนึ่งนะ หกศูนย์หก หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้าเนาะ มันต้องบวกหนึ่งลบหนึ่งเนาะ โอเค หนึ่ง

อะไรศูนย์หกอาจจะกลับไปกลับมานิดนึง

ก็บางทีก็ซื้อทีเดียวแล้วให้เจ้ามือกลับเอาไม่ใช่

กลับหัวกลับ กลับไปซื้อที่นั่นคือกลับไปซื้อที่นั่น

ทะเบียนรถอย่าลืมลบด้วยสอง
เพราะเด็กคลอดเจ็ดเดือน

อย่าลืมลบด้วยสองทะเบียนรถก็คือหกศูนย์
แปด ลบสองเพราะเด็กคลอดก่อนกำหนด
เหรอเออว่าไป
มูลนิธิปอติ๊กตึงเป็นคนไปช่วย

อ๋อทะเบียนมูลที่ไปอ๋อนะฮะ

คุณผู้ชมทางบ้านที่สามารถตีเลขได้นะครับ

อยากจะรู้ว่ามีช่องทางอื่นไหม

บวกหนึ่ง เด็กผู้หญิงลบหนึ่ง แต่มันคลอดเจ็ดเดือนล่ะ

บวกหนึ่งลบสอง บวกหนึ่งลบสองฮะ

เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่คุณแล้วถ้าคุณบวกได้อะไรมันโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะ

ก็เหมือนกับงวดที่เขาบอกว่าตัวเงินตัวทองใหญ่สามเมตร

คนเขาก็เลย ตีว่าตี คนเขาเลย

ยาวสามเมตรน้ำหนักสี่สิบกิโล
นี่ถูกขึ้นมาจะเรียกว่าหวยเฮียหรือเปล่า?

แต่ทะเบียนบ้านเขาหนึ่งสามสาม

เอาล่ะพรุ่งนี้คุณผู้ชมมีอะไรทำกันแล้วนะครับ
ครับผมสบายใจแล้วครับ

เป็นเรื่องราวของโจรครับผมคุณผู้ชมครับ
โจรใจดีทำทีเป็นญาติ

พอสบโอกาสงัดเก้าห้องลวดเลยครับผม

ว่างปุ๊บงัดเก้าห้องรวดเลย

โดยที่ห้องของนางสาวบุษกรเนี่ย

เงินสดจำนวน สามพัน บาทหายไป

ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบกับ
นายอานนท์เนื่องจำนงสารวัตรกำนันตะบนหนองรี

เป็นเก้าห้องคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายเดียวกัน

มีมูลค่ารวมกันแล้วเท่าไหร่นั่นเอง

มาลดน้ำต้นไม้แต่ว่ามีท่าทีพิรุษครับ
เพราะว่าเวลาลดน้ำต้นไม้เวลาเอาขันตักน้ำเสร็จ

ครับผมเพราะตาแกไม่ได้ดูที่ต้นไม้ครับ

เขาก็เลยมีเอ๊ะมีพิรุษจึงได้ยกโทรซอยขึ้นมา
ถ่ายนะครับผมผ่านช่องลมของ โทรศัพท์นี่ก็เล่นมุกนะอีบ้าโทรซอย
กูก็นั่งฟังอยู่โทรซอย ครับผมซอยมันเยอะกว่าสับครับนะฮะ
ซึ่งทางตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบแล้วและจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับผม
บางครั้งทะเบียนรถก็ออกตัวตรงนะครับขึ้นอยู่กับโชคของเจ้าของ

เอ้ามาต่อที่ข่าวดีกันนะฮะ

ช่วงนี้พูดเลยว่าสิทธิพิเศษต่าง

แต่ว่าสิทธิพิเศษที่จะได้เพิ่มเติมแบบจุใจ

ที่สำคัญคะแนนในบัตรเนี่ยยังใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งได้ด้วย

ยังมีส่วนลดในการเติมน้ำมันคาเทคพิเศษขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
คนที่ไม่ได้ใช้น้ำมันดีเซลนะฮะไม่ต้องห่วงสิทธิพิเศษนะครับ

เพียงเติมน้ำมันอื่นในปั๊มคาวเทคนะฮะ
ก็จะได้รับคะแนนคูณสามไปเลย
โอ้โหแต้มเหลือเฟือเหลือล้นอย่างนี้
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ

บี้ก็ทำด้วยแต่ว่าบี้ทำก่อนก่อนก่อน

บีมโดนตีหน้าไง

มาสแตนบายฉันเห็นกระโดดรถเต้นอยู่นะ

ไม่สเต็มแล้วรุ่นนี้สเต็มเอาไม่อยู่แล้ว

ดึงเหรอ โห ดึง แล้วก็แบบทำไมดูแบบย่นย่นลงนิดนึงไปเลย ไปเลย เติมเลย เรียบร้อยเลย นะฮะ นี่ไง เหรอ กลับมาเอาไม้ตีเป็น
กอง กลับมากลัวตาจะ
ไม่เท่ากันนะฮะ ข้างนี้จะเลิกขึ้นไปข้างครับผมมันตึงเกิน ทำไม นี่แกอย่าทิ้งขี้ไว้พวกฉันรับมือ
หมดเริ่มต้นมาจากบ้านเอสุภาชัยหมดอะเนาะเมื่อก่อนมาหมดหวานเออยายก้า
ก้าวใหม่ดาวิกาก็มาจากบ้านเอสุภาชัยเมื่อก่อนทุกคนอยู่ในบ้านเอสุภาชัย

กันหมดออกมาเป็นของใครของมันกันหมด เขาเอาเด็กออกมาจากบ้านเอ ถูกโชว์ โอเค นี่คือโชว์

ดูเขาให้ดูมาริโอ นิวเพิ่งมาแล้วก็เมื่อก่อนก็ดูเคนภูมิ คนนั้นนิวเหรอ
ตั้งแต่เคนมาใหม่เลยล่ะแต่หลังเนี่ย

มาริโอต้องมานั่งตอบคำถามนี้แทนนะฮะว่า
ได้ยินมาบ้างไหมว่าตอนนี้พี่โชว์ไม่ได้เป็นคนดูแลแล้ว
เขาบอกก็ไม่เห็นจะเกี่ยวแต่ก็พูดทุกคนก็ยังสนิทสนมเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม

ตนมองว่าน้องเขาก็มีเหตุผลของเขาเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
สามารถตัดสินใจอะไรได้แล้วน้องก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไร
ตนก็พูดคุยกับพี่โชว์บ้างแต่มันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของน้องเขานั่นแหละ
ไม่กลัวว่าใครจะมองว่ามีปัญหากันเพราะจริงก็มันไม่ได้มีปัญหา

พี่โชว์เองเขาก็ดูแลทุกคนในบ้านเหมือนพี่น้องอยู่แล้ว

มันก็เปลี่ยนผู้จัดการไปแล้วก็คือตอนนี้จบ ง่าย ใช่
แล้วก็ถามว่ายังเป็นเด็กเอสุภาชัยอยู่ไหม

จะบอกว่าเอไม่ได้เงินมาจากปั้นดารามานานแล้วนะ

ก็เฉพาะตำแหลนางได้เดือนละสองสามล้านแล้ว

เพาะไอ้สาขาอะไรที่สยามสาขาเดียว

ลมโชยไปแต่ไอ้ตำแหล่นางได้เงิน

ขาของเอคือเอก็ไม่ได้มีรายได้จากพวกนี้เหรอ เอไม่ได้

คนไหน อ๋อ ต้องแต่งหน้าทำผมอีกนะ
ฮะว้าวว้าว

มีรู้ว่ามีแต่ว่าไม่นึกว่าแพงขนาดนี้
การท่องเที่ยวของบ้านเกิดนางยังต้องเอานางเป็นพรีเซนเตอร์

ยอดไอจีนางมีคนตามมากกว่าพวกเราตั้งกี่เท่า

แล้วนางเต้นระยำตำบอยขนาดนั้นคนชอบดูนะเธอ

แล้วนางหาชุดบ้าบอมาเต้นบ้าบอ

ทั้งหมดอะนางก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวนี้นางไม่ต้องปั้น
แล้วดาราเพราะว่าค่าตัวนางมูลค่าแวร์รูสูงกว่าดาราแล้ว

เห็นไหมแล้วลอนดอนนะ เออใช่ใช่เพราะเสื้อผ้านางก็แต่ละตัว
เข้ากับลอนดอนไหมเสื้อผ้าเข้ากับลอนดอนไหม
ตำรวจจะจับไงบางทีชุด บางทีใส่ชุดเซเลอร์มูนแต่แต่งใน
แบบว่าไปเต้นไปเต้นในบ้านหรูมากเลยตรงนี้ พี่เอนี่แหละฮะ ใส่โอ้ยหลายชุดเลยพี่พี่เหมียวลองดู ใคร ใส่ชุดเซเลอร์มูนบ้า

นางก็ไปอยู่เนี่ยเออวันนี้คือดีนางก็แต่งตัวเตือนนี่ไง

หน้าผมมาเต้นที่บ้านหรูนะฮะ นี่ไงเออ เห็นไหมล่ะ นี่ฮะ บอกแล้ว เออชุดเออชุดชุด

นางเป็นนัทมีเลียเธอ ไอ้เวล่ะ

พี่เหมียวแล้วที่เหมือนกันคือเจ็ดแปดโมง

เป็นคนไม่นอนกลางคืนนางก็ไปเต้นนะ

นางออกไปตีสามตีสี่แล้วเจ็ดแปดโมงนางก็ตื่นมาเต้นนางไม่นอนนะ
พี่เห็นนางลงคลิปจะเป็นโมงทุกครั้งเต้นแต่เช้าเลยนะฮะ
ประเด็นหลายคนแอบห่วงว่าจะมีดราม่าไหมเพราะว่ามีการแซวเรื่องข้ามช่องกัน
เรียกเสียงฮาคน สนุก มากว่างั้นนะฮะแล้วก็มีแล้วเขาบอกว่าเออปากคนละช่องครับคนละช่อง อ้าว ครับ
ปรากฏว่าแหมมีประเด็นขึ้นมาเลยทีเดียวโพสต์เพิร์สมาถามเนี่ยไม่อย่างนู้นงี้
เหมือนกันพูดอย่างนั้นอย่างนี้โป๊ปก็บอกว่าไม่มีอะไรเป็นมุกในงานเฉย
ตนไม่ได้เอ่ยชื่อใครเชื่อว่าแฟนคลับของอีกฝ่ายจะไม่น้อยใจเพราะเป็นการแสดง
ซึ่งจริงก็ไม่ต้องมีการชี้แจงอะไรทุกคนเฮฮาหัวเราะขำกัน
เพราะรู้ว่าเป็นการทำงาน อันนี้ฉันก็เห็นด้วยกับโป๊ปนะ ครับผม
และไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันอย่างไรก็ตามไม่มีปัญหาอะไร
แล้วตนก็ยินดีร่วมงานกับเวียนี่จบสวยเป็นไงล่ะร่วมกันขึ้นมาแล้ว
เขาจะพูดเสียงต่ำเขาจะพูดหล่อเอา
กับพี่เวียผมก็กล้าร่วมงานครับ แมนแมนครับ

จมูกใหม่อะเหรอ จมูกใหม่ครับนะฮะมีโอกาสไปเที่ยวครอบครัว
ทั้งน้องเป่าแล้วก็คุณบี้นะฮะที่เกาหลีก็เลยถือโอกาสนี้นะฮะ
อัพดั้งจมูกใหม่ซะเลย หลังจากที่เคยทำมา สิบ ปีที่แล้วครับ

ล่าสุดกุ๊บกิ๊บโชว์จมูกใหม่หลังพึ่งมีดหมอเกาหลีมาเรียบร้อยนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
หายสนิทมากเลยมันไปไม่กี่วันเองนะ
ดูแล้วสวยสมราคาที่จ่ายไปจริง ๆ นะครับ โดยกุ๊ก
จ่ายเหรอ นะฮะจ่ายเขาบอกว่าจ่ายไป
ฉันว่าฟรีว่ะ เออ เออ อ่าอันนี้ก็ต้องไปถาม กุ๊บกิ๊บอีกรอบหนึ่ง
ได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านการทำจมูกใหม่มาแล้วและเขียนข้อความว่า ไอ้บี้ก็ทำใหม่
จี จี is back นะครับผมก็คือกุ๊บกิ๊บนั่นแหละนะฮะ
มาแล้วค่ะ เมียใหม่พี่บี้ Made in Korea ค่ะ
หายและอยู่ยาวไปจนแก่ไม่อยากทำอีกแล้ว
แฮชแท็กลูกห้ามเอากระมังฟาดอีกนะคะแฮชแท็กแม่ขี้เกียจทำ

ที่ไปทำเพราะว่า ใช่มันเล่นกับลูก เล่นกับลูกนะฮะ
จากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นแฟนก็เข้ามานะแห่มาคอมเมนต์ชมว่า
เป็นคุณแม่ที่สวยน่ารักแถมบอกว่านึกว่าสาวเกาหลีที่ไหนเอง
ส่วนสามีอย่างหนุ่มบี้ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับกุ๊บกิ๊บและเขียนข้อความหวานๆว่า
ทำไมมีแต่คนบอกว่าเธอสวยขึ้นสำหรับผมเธอเสือสวยขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับ

แต่ว่าก็ไม่นานการทำจมูกเดี๋ยวนี้มันยุบง่ายอย่างนี้หรอแก
ง่ายอาทิตย์เดียวก็มาทำงานได้แล้ว ฉีดสิว

เนี่ยบวมดูมีเลือดด้วยวันแรกที่ทำ
จมูกกับตาเดี๋ยวนี้อาทิตย์เดียวมาทำงานได้แล้ว

แล้วก็ตอนเย็นก็เนี่ยทำจมูกลงมากินข้าวกันเต็มไปหมดเลย ฉันดูเอง

นางเอาหมอนสามเหลี่ยมของเชียงใหม่อันเล็ก

นางเอาใส่ไว้แล้วก็แบบนางก็เอาผมแล้วก็เอาผม
ฟอร์มปึ๊กขึ้นไปอย่างนี้ นี่ไง อ๋อเหรอ
จะนั่งดูเอก่อนเบรกก่อน วันไหนน่าจะเป็นกระติ๊บบ้าง
แหละพี่ว่า นะฮะนี่ไง

กันครับผม ในคอนเซ็ปต์
เขานะฮะ ฉันชอบ

ก คนอ้างว่าเป็นตำรวจบุกมาถึงบ้านเลย ช่วงหน้านะ อ๋อคิดว่า comeback กับเสก เขาเขาหลอนหรือเปล่าเธอ ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ เห็นกำลังดอกๆ อันนี้การ ก็ใช่ไงการเนี่ยแหละบางทีการก็บ้าๆบอๆอยู่

แต่ช่วง ใจเหมือนกันไม่เคยกลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะครับ

ถูกคนอ้างเป็นตำรวจบุกถึงบ้านครับคุณผู้ชมครับ
ทำเอาคุณการอดีตภรรยาร็อกชื่อดังของเสกออกกัน
หัวร้อนกันเลยทีเดียวเมื่อมีบุคคลที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
มาถึงที่หน้าบ้านของตัวเองอยู่ในย่านสายไหม
โดยบอกว่ามาเพื่อตรวจเยี่ยมแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยเท่านั้น
แต่ก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอดสงสัยไม่ได้ว่าเฮ้ยมันใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่มานั้นเนี่ย ทางตำรวจไม่ได้แจ้งกับรป ภนะครับ ว่าเรา ไม่เคย ทำอะไร ผิดหรือ ว่ามีความ
ว่าจะเป็นเข้ามาพบที่บ้านหลังไหน
ซึ่งตนก็ยินดีพร้อมเจอแต่ควรจะโทรแจ้งก่อนไหม
พร้อมทั้งไล่ให้ไปจับคนชั่วไม่ใช่มาก่อกวนความสุขของลูกบ้าน

คนละบ้านแล้วอันนี้หมู่บ้านใกล้กับคุณเสกประมาณร้อยเมตร

คุณการได้โพสต์คลิปว่าคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
มาที่หน้าบ้านในแฟนเพจของตัวเองแล้วก็เขียนข้อความ

กูเป็นมิจฉาชีพหรืออาชญากรไปแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่มีเรื่องกับไอ้ขยะงั่ง

ก็ที่ไปมีว่าไปเป็นกิ๊กกับเสียโป้
กูก็อยู่ของกูดีนั่งกินอาหารเย็นกับเด็ก
น้ำก็ยังไม่ได้อาบแล้วมาเรียกทำไม

จะเอาอะไรกับกูกูไม่ได้เรียกใคร

หน้าหมู่บ้านเนี่ยว่าจะไปพบกับลูกบ้านหลังไหน
และที่สำคัญใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ตำรวจอะไรวะก่อกวนประชาชน
คนทำชั่วมึงไม่ไปจับนะฮะ
การพนันออนไลน์อย่างนี้ทำไมไม่ไปจับ

ไม่ใช่วันมาก่อกวนความสุขของลูกบ้านนั่นเอง
ที่กูซื้อบ้านใหม่เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยเพราะมันส่วนตัว
แต่นี่พวกคุณเนี่ยมาทำให้ลูกบ้านอย่างเรากังวล
แล้วก็ใครมาขอพบในขณะที่ยังไม่พร้อมพบใคร

เมื่อวานนี้เขาจับเสียโป้ไปตรวจฉี่อยู่ไม่ใช่เหรอ?
ใช่ฮะคุณการนี่ก็โดนไปรอบแล้วนะฮะ โดน แต่ไม่เป็นข่าวฮะแต่ไม่ คุณการโดนไหม เมื่อวานเขาจับไปตรวจฉี่
เป็นข่าวเพราะว่ามีตอนภาพที่เอารูปออกมาแก๊กเมย์
แล้วมีคนคิดว่าเป็นคุณการที่นั่งอยู่กับเสียโป้
แล้วก็คุณการก็เลยไปที่สนโคคาม
ไปตรวจปัสสาวะแต่ไม่ได้แถลงข่าว

แน่นอนครับผมทำงานตรงนี้มาหลายปีแล้ว
คุณอยู่จากเมื่อกี้คุณก็อยู่สายใหม่นี่คุณไปโคครามแล้วคนละทางเลยเนอะ
ก็คือเขาอาจจะเป็นสนโคคามนะฮะที่เขาสะดวกตอนนั้น

แต่ผมจะเป็นคนที่สแกนกลิ่นก่อนนะครับผม
ถ้าฉุนปุ๊บผมคิดว่าไม่น่าจะมี ตรงนี้น่าจะทานเหล้ามา
เมื่อวานเขาไปตรวจกันมาแล้วเงินได้คืน

ตอนแรกเนี่ยก็คือเสียโป้เขาว่าจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุน

บิต คอย หรือไม่ก็เงินที่เล่นในในในบ่อนการพนัน
ดรากอนคอยอะไรที่เป็นเรื่องนี่ไง
ใช่นั่นแหละจะไปทำตรงนั้นให้ได้กำไร
คุณการก็เลยหลงเชื่อก็เลยเอาเงินให้ลงทุน

สองพัน สองพัน ก็ใช่ไงลงตอนลงลงไปหกสิบล้าน
ทุกวันนี้ได้เขาบอกบางเวียนก็ได้มาพันห้าสองพันอะไรอย่างนี้

ไม่มีแล้วล่ะมั้งโอ้โห หรือไปแล้วไป

ทำใจอะเนาะ พลาดไปแล้วอ้อยเข้าปากช้างแล้วว่ะ
นะฮะ มาดูคุณออฟนะคะกลับบ้านแล้ว
หลังจากที่อยู่โรงพยาบาลประมาณเดือนหนึ่ง

ไปเยี่ยมเขาล่ะ เป็นคอนเซ็ปต์เขา

คุณอ๊อฟบอกพี่แดงบอกว่ากลับไปอาทิตย์กว่าแล้ว
ตอนนี้ก็ขาเริ่มเดินได้แล้ว
แต่ก็ห่วงที่แขนนะฮะอันนี้สรุปสรุปให้นะคะ

บนสิบนหมดเลยบนทุกอย่างแล้วก็หัวเราะ
ไหว้พระจิตใจระวาวุ่นต้องหาที่พึ่งด้วย
ทุกวันนี้ให้อ๊อฟกรวดน้ำให้เขาถวายสังขทานเท่าจะทำได้
แล้วก็ให้เขาตักบาทตอนเช้านิมนต์พระมา
ทุกนะมาใหม่ในทุกวันศุกร์ให้เป็นที่เป็นวันเกิดเขาเนี่ย
องค์ไหนมาก็จะถวายนี่นะฮะ
ตอนนี้ละครก็ร้อยแปดคิวแล้วเรื่องกงกรรมฉันเล่นด้วย

ฉันก็ควบสอง ใช่โอ้โหเล่นดีมาก ที่ใหม่เจริญปุระเล่น

อ๋อ จริงเหรอ พี่เหมียวได้เป็นแฝดเบลล่านะ อ๋อเหรอ

ฉันเห็นเสื้อมันได้ชื่อว่างูเหลือมลึกเห็นไกล
เล่นแบบแฟสแบ็คไง
เขาบอกคุณไอ้ใหม่เจริญปุระเรื่องนี้แบบว่าคุณไอ้ใหม่บอก

โอ้โหสุดมากคือบทมันสุดจริงๆเลยอะ ดูแล้วแบบว่าโอ้โหแล้วตอนเล่นกับใหม่อะเล่นสุดยอด
มันเมาเมาไม่โอเคเมากลัว
พรุ่งนี้หยุดนะฮะเราเจอกันอีกทีวันจันทร์
แฮปปี้วันหยุดยาวเราไปกันก่อนนะครับ